วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะที่หอพักแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ในอำเภอเมืองเลยเนี่ยนะคะมีคนร้ายค่ะทำทีทำท่าไปขอดูหอพัก
และหลังจากนั้นนะคะแม่แม่บ้านค่ะพาขึ้นไปดูหอพัก
ไล่ตั้งแต่ชั้นบนจนถึงชั้นล่างเนี่ยนะคะเขาตัดสินใจว่าเขาจะอยู่ห้องที่ชั้นสามเนี่ยนะคะ
จากนั้นใช้ช่วงทีเผลอค่ะเอามีดปาดคอคนดูแลหอพักซึ่งเป็นสาวประเภทสอง
ตายคาที่เลยนะคะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งเป็นหลักฐานชั้นดี
จับพฤติการของเขาไว้ได้หมดนะคะจะเห็นว่าเนี่ยค่ะเข้ามาเข้ามาแล้วนะคะ
ซึ่งคนร้ายชื่อว่าในศักดิ์คีรีแก้วหรือ ขออภัยนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายศักดิ์คีรีแก้วหรือเจ๊บอยอายุสี่สิบแปดปี
เป็นสาวประเภทสองคนดูแลอพาร์ทเมนต์ที่เสียชีวิต
ในภาพจะเห็นว่าคนร้ายเข้ามาขอดูห้องเช่า
หลังจากนั้นฉวยโอกาสค่ะตอนเดินลงจากบันไดชั้นสาม
เนี่ยค่ะช่วงนี้นะคะในชั้นสี่และลงไปที่ชั้นสามนะคะ
มันจะเห็นไกลกล้องวงจรปิดมันจะเห็นพฤติการเห็นไหมคะ
เป็นช่วงพักของบันไดน่ะควักมีดออกมาเลย
ปาดคอเจ๊บอยสิ้นใจตรงนั้นเลยนะคะ
แล้วเอาสร้อยคอทองคำสองสามบาทสร้อยข้อมือสองบาท
และแหวนทองอีกหนึ่งบาทหลบหนีไป
ตำรวจควบคุมตัวได้แล้วนะคะเป็นการก่อเหตุที่อุกอาจมากเลยนะคะ
เอาเราพาคุณผู้ชมไปย้อนดูที่เกิดเหตุและลักษณะของการก่อเหตุชัดเลยนะคะ
ผู้ตายค่ะถูกฆ่านอนจมกองเลือดอยู่ตรงชั้นพักบันไดของชั้นสาม
มีบาดแผลถูกปาดคอเป็นแผลชะกันเลยนะคะ
และในที่เกิดเหตุยังพบเศษสร้อยคอทองคำขาด
โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องกระเป๋าใส่กุญแจห้องพักหนึ่งใบ
กระเป๋าสตางค์หนึ่งใบมีเงินอยู่ในกระเป๋าอีกหนึ่งพันกว่าบาทค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ

อายุสามสิบสามปีค่ะไปรวบตัวได้นะคะ
โดยผู้ตายเป็นแม่บ้านประจำหอจะพาขึ้นไปดูห้องต่าง
ไม่ว่าจะเป็นคอข้อมือและก็ที่นิ้วออกอุบายค่ะ

หลังจากนั้นค่ะเดินออกจากหอไป
ไปที่ร้านขายของทุกอย่างยี่สิบบาทซึ่งอยู่ใกล้ใกล้หอพักแห่งนี้
แล้วไปซื้อมีดมาหนึ่งเล่มได้มีดมาย้อนกลับมาค่ะ
บอกพาขึ้นไปดูห้องที่ชั้นสามอีกครั้งหน่อย
ตอนนี้ตัดสินใจจะเช่าห้องนี้แล้วครับแต่ผมขอดูอีกรอบ
จากนั้นดูเสร็จเรียบร้อยทั้งคู่พากันเดินลงบันไดเพื่อจะมาทำสัญญา
ผู้ตายเดินนำหน้าค่ะผู้ต้องหาเดินตามหลัง
อาศัยจังหวะทีเผลอใช้มีดที่เตรียมมาไปซื้อมาจากร้านยี่สิบบาทปาดคอเลย
แล้วก็ปลดเอาสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือและแหวนหลบหนีไปค่ะ
เพราะ ออกไปซื้อมีดมา นอกจากนี้นะคะชิงทรัพย์ผู้อื่นจนถึงแก่ความตายทันทีค่ะ
ตำรวจ นำตัวผู้ต้องหาที่ชื่อว่าในเนสเนี่ยนะมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานนี้
ใช้เวลาสิบห้านาทีค่ะแป๊บเดียวเสร็จเรียบร้อย
และไม่อนุญาตให้คนนอกไปสังเกตการณ์ด้วย

ทีมข่าว เจาะไมค์เลย ครับ
ทำไมถึงทำแบบนี้อยากจะพูดอะไรไหม
ผมขอโทษครับทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ

เห็นทองเหรอหรือยังไงอยากได้ทองเขา
ใช่เพราะว่าเขาบอกไงว่าตอนที่เข้าไปดูหอเห็นเลย
มีสร้อยที่คอมีสร้อยที่แขนมีสร้อยที่นิ้ว
โอ้โหแต่คุณกลับออกไปซื้อมีดแล้วมาก่อเหตุ
นะฮะ นี่เตรียมไว้ก่อนเลย